พูดถึงเด็กค่ะแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ไม่เหมือนใครละกันนะคะ
ก็มีกิจกรรมเป็นของตัวเองอย่างบ้านพี่พีชทองเจือก็เหมือนกันนะคะ
เพราะบ้านนี้เขาสายลุยอยู่แล้วค่ะพูดถึงสายลุย
น้องโรเตอร์ลูกชายค่ะบอกว่าคราวที่แล้วเราเล่าไปว่าน้องเนี่ย
มีอาการที่เล่นเซิร์ฟนะแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ
คุณผู้ชมค่ะตอนแรกเนี่ยหนักเอาเรื่องนะถึงขั้นเดินไม่ได้ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็กระดูกตรงหัวสะโพกเคลื่อนค่ะ
ที่สำคัญการรักษาในตอนนั้นคุณหมอแนะนำว่า
คุณพ่อคุณแม่จำเป็นนะท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าพี่พีชเองแล้วก็ภรรยานะคะตัดสินใจเลยไม่ให้ลูกชายผ่าตัดค่ะ
แล้วก็เลือกรักษาด้วยการกายภาพบำบัดแทนนะคะแล้วก็การจัดกระดูกค่ะ
ตอนนี้รักษาแบบนี้มาครบเก้าสิบวันแล้วค่ะ
อาการน้องโรเตอร์เนี่ยดีขึ้นมากเลย พี่พีทบอกเนี่ยน้องใจสู้สุดๆเลยนะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีไฟในการเล่นกีฬาเซิร์ฟสเก็ตต่อค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะจะต้องหยุดรักษาตัวก่อนนะก็ตามคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าใจยังสู้อยู่เอาไปฟังเสียงกันค่ะ
สิบ วันไม่มีการเคลื่อนเพิ่มเติมของตรงหัวกระดูกที่เคลื่อนนะครับ
แสดงว่าเราทำทุกอย่างถูกทิศทางแล้วนะครับ
ก็ตอนนี้ทิศทางก็ดีมากๆ
วันที่แล้วเนี่ยเราเราไปเอ็กซเรย์
ก็ทุกอย่างอยู่ในที่ในทางไม่มีการเคลื่อนที่เพิ่ม

ตามแผนเนี่ยน่าจะต้องอีกสามปีข้างหน้านะครับ
ปีข้างหน้าที่น่าจะต้องเล่นได้อย่างเต็มที่
น้องบอกน้องรอได้แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย
ปีหน้าคงต้องถ้าเล่นกระแทกกระแทกเหมือนเดิมอาจจะสามปี
คุณผู้ชมค่ะหลายคนก็อาจจะวิภาควิจารณ์กันไป
ทำไมปล่อยให้ลูกเล่นอย่างนั้นอันนี้มันเป็นความชอบ
และที่สำคัญครอบครัวนี้เขาสนับสนุนลูก
แล้วเขาไม่ได้แข่งธรรมดานะเขาแข่งแบบว่าเข้าการแข่งขันเลยนะ
แล้วพอประสบอุบัติเหตุก็ต้องยกเลิกไปหลายรายการเลย
และที่สำคัญเรื่องเรียนก็ต้องพักไว้ด้วยนะคะ
แต่อย่างที่พี่พีชบอกค่ะกำลังใจดีทั้งบ้าน
แป๊บเดียวบอกเลยเดี๋ยวกลับมาเดินกลับมาหายได้ปกตินะคะคุณผู้ชม
เอาใจช่วยหายไวเนาะ
คุณผู้ชมจะบอกว่าอันนี้ก็มีเรื่องเล่านิดหนึ่งก็แล้วกัน
อันนี้ก็การรักษาทางร่างกายแต่ว่ามีการรักษาทางใจ

คือเล่าให้ฟังมันมีช่วงหนึ่งที่มีข่าวพี่พีชจุดทูปนะคะ
เราก็เห็นเป็นภาพนะตอนนั้นน่ะ

บอกว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้น้องโลเตอร์หายไวด้วย
ย้ำว่าเป็นความเชื่อเนาะบ้านใครบ้านมันนะคะ